เครียดแล้วก็เลยปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณ
ดิฉันไม่ได้อ่านผิดเสานี้สูงหนึ่งร้อยสิบเมตร

สูงมากตอนแรกยังอยู่ตรงกลางอยู่นะประมาณห้าสิบกว่าเมตร
แต่พอลูกเมียมาช่วยเจรจายิ่งเครียด

กล่อมกันอยู่นานสามชั่วโมงกว่าก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะลงมา
อันนี้เดี๋ยวรอฟังจังหวะที่ลูกเมียเนี่ย
พยายามตะโกนตะโกนผ่านเครื่องขยายเสียงสื่อสาร
ไปให้ผู้ชายที่อยู่บนเสาส่งสัญญาณหน่อยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกเมียอย่างเดียวนี่มีคุณแม่ด้วยนะ
คือแม่กำลังเจรจาอยากให้ลูกชายลงมา

คือช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ยตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาเขาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
อยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ก็ต้องประสานกับกู้ภัยนี่แหละค่ะ
มาตรวจสอบผู้ชายที่อยู่ด้านบนน่ะ
คือนายจำรัฐสังทองอายุสี่สิบปีคือเขาห้อยขาอยู่
ตอนแรกสูงประมาณสักห้าสิบห้าเมตร
ตรงนั้นกลางเสาคุณคิดดูว่าห้าสิบห้าเมตรก็

ส่องไฟแทบจะมองไม่เห็นแล้วมันสูงมาก
ใช่แล้วก็ไปตามภรรยาตามลูกสาวของนายจำรัฐ

จาก ห้าสิบห้า เมตร ปีนขึ้นไปอยู่บนยอดสุดของเสาส่งสัญญาณเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องตามพ่อแม่ของนายจำรัฐมา
มาคุยผ่านไปสองชั่วโมงกว่า

จนตามฝ่ายบุคคลของโรงงานที่ทำงานอยู่เนี่ยมาเกลี้ยกล่อม
แล้วนายจำรัฐก็ใจเย็นลงแล้วอนุญาตให้เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานชื่อว่านายเนธนิรันดิ์

ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ
คือเพื่อนร่วมงานก็เป็นเพื่อนที่สนิทเหมือนกัน
ก็จะ อาสาปีนขึ้นไปไปเกลี้ยกล่อมเพื่อน
เออก็แหมทั้งลูกเมียแล้วพ่อแม่แล้ว

แต่ว่าขาลงนี่ทุลักทุเลมากเลย
ทั้งนายจำรัฐเองทั้งเพื่อนร่วมงานเอง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนขึ้นไปเอาน้ำส่งไปให้
ท้ายที่สุดตอนห้าทุ่มสี่สิบลงมาได้
ก็ปรบมือกันเฮลั่นเลยนะคะ
พอลงมาปั๊บเนี่ยก็สวมกอดทั้งเมียทั้งลูกทั้งแม่
เจ้าหน้าที่ก็พาไปโรงพยาบาล
สงบสติอารมณ์ก่อนไปรักษาด้วย
เพราะว่านายจำรัฐเองก็อ่อนเพลียนะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีทำงานเป็นหัวหน้า
สายงานการผลิตตู้แช่ของโรงงาน
ก่อนเกิดเหตุถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล
เพราะว่าตัวสามีดื่มสุราก็เลยมีผลกระทบต่องาน
แล้วโรงงานเขาให้ออกจากการทำงาน

นี่โชคดีนะที่คนอื่นไปเกลี้ยกล่อม
แล้วเขายังนึกถึงลูกเมียเนี่ยแล้วตัดสินใจลง

ตอนนั้นผมตั้งใจไปช่วยเพื่อนนะฮะ